ไปดูกรณีนี้เมื่อวานอ่านข่าวกับน้องปุ้ยไป
ถามว่าอันนี้มันเรื่องจริงหรือมันหนังฆาตกรรมอะปุ้ย
กรณีที่ตำรวจเชียงใหม่นะครับตามจับผู้ต้องหาสองคน
คดีฆ่าชายเล่ร่อนเพื่อหวังเอาเงินชาปนกิจ
แล้วคุณผู้ชมครับล่าสุดมีญาติของผู้เสียชีวิตคนอื่นนะครับ
ที่นางลอยเนี่ยไปอาสาที่จะจ่ายเงินสมทบเพื่อจะ
ตุการตายสาเหตุการเสียชีวิตของญาติเขาที่ตายไปแล้วอะ อ้าวความคืบหน้าของคดีที่นางบัวลอย ใช่
ทะลาอายุหกสิบเอ็ดปีจ้างวานนายปั่นแก้วขันแก้ว
ไปฆ่านายอนันต์ทอง ทองมารขออภัยครับอายุห้าสิบแปดปี
ชายเร่ร่อนเสียชีวิตเหตุเกิดบริเวณที่พักใต้สะพาน
ข้ามแม่น้ำปิงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อหวังเงินชาปนกิจ โดยตำรวจระบุว่านางบัวลอยเนี่ยวางแผนฆ่านายอนันต์มานานกว่าหนึ่งเดือน เมื่อนายอนันต์เสียชีวิต
จะได้รับเงินค่าชาปนกิจหลายแสนบาท ตรวจสอบประวัติของนางนะฮะบัวลอยเนี่ยนะครับ
พบหลักฐานเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมา
ไปร่วมส่งเงินชาปนกิจคนในหมู่บ้านสองคน
ทั้งสองคนเสียชีวิตแล้วครับคุณผู้ชมครับ

สันนิษฐานว่านางบัวลอยเนี่ยน่าจะก่อเหตุ
ลักษณะเดียวกับเหยื่อสองคนนี้
ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดี
ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของคุณผู้ชม
ไปสอบถามจากนางสาวเพียงพิษกันกล้า

เสียไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

ให้นางบัวลอยเป็นคนส่งเงินชาปนกิจให้

เปิดเผยบอกว่าพี่ชายเสียชีวิตทั้งที่ร่างกายแข็งแรง
ตอนนั้นที่สภาพศพที่เสียชีวิตนะ
น้ำลายฟูมปาก ปากดำผิวคล้ำ

ดื่มอะไรเข้าไปที่มันเป็นสารพิษต่อร่างกายหรือเปล่า
อันนี้จากที่เราเคยดูข่าวมานะฮะสภาพศพจะเป็นแบบนี้
จากนั้นเนี่ยนางบัวลอยเนี่ยมาขอใบมรณบัตรของพี่ชายครับ

ซึ่งเธอและญาติไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านางบัวลอยเนี่ย
มีชื่อร่วมส่งเงินชาปนกิจด้วย
และนางบัวลอยก็พาไปรับเงินที่สมาคม
อำเภอแม่ริมอำเภอแม่แตงและอำเภอเชียงดาวนะครับ
ก็ไม่รู้ว่านางบัวลอยได้รับเงินมาเท่าไหร่
กระทั่งนางบัวลอยถูกจับในคดีจ้างวานฆ่า
อนันต์ทำให้เธอกับญาติสงสัยแล้วล่ะ
สงสัยการเสียชีวิตของพี่ชาย
ว่านางบัวลอยเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าครับ
พฤติกรรมของบัวลอยเนี่ยจะเหมือนเดิมเลยนะคะ
เข้าไปทำไปตีสนิทแล้วก็เห็นใจบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเงินค่าชาปนกิจศพให้
และสุดท้ายเอาชื่อตัวเองไปเป็นผู้รับผลประโยชน์
แล้วลักษณะคือเหมือนไปฆ่าเขาเพื่อหวังเงินชาปนกิจศพเนี่ยนะคะ
ทีนี้อีกคนหนึ่งเขาบอกว่านี่นะถ้าเกิดว่าตำรวจสื่อมวลชนไม่ช่วยกันขุดคุยนะ
แล้วไม่นำเสนอข่าวรู้ว่านางบัวลอยเนี่ย ทำพฤติกรรมแบบนี้
ผมอาจจะเป็นศพต่อไปก็ได้ก็คือท่านนี้ค่ะ
คุณบุญส่งกลั่นกล้าอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นน้องชายของคุณอุทิศ
อุทิศตายไปแล้วใช่ไหม คุณบุญส่งบอกว่าเมื่อปีที่แล้วนะ ครับ
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากคนนี้ได้มาขอสำเนาบัตรประชาชน
สำเนาทะเบียนบ้านพร้อมให้เขา รับรองเอกสาร
คือเซ็นรับรองเอกสารนะคะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปกู้โครงการประชารัฐในหมู่บ้าน
กระทั่งมารู้ข่าวว่าบัวลอยเนี่ยถูกตำรวจจับตกใจเลยค่ะ
เพราะย้อนกลับไปคิดเอ๊ะเอกสารที่บัวลอยขอไปตอนนั้นเนี่ย
น่าจะเอาไปใช้เข้าเป็นสมาชิกสมาคมชาปนกิจแน่นอน
จนกระทั่งชาวบ้านพูดว่าหากบัวลอยไม่ถูกจับซะก่อน

ต่อไปเลยอะ ตอนนี้มันเอาเข้าเนี่ยผมก็บอกน้องก็บอกว่าอย่างซื้ออย่างนั้นมากิน รายต่อไป
มันได้นอน อ่ารายต่อไปแน่นอน เป็นรายต่อไป เล่นกันนะ เป็นรายต่อไป
คุณบุญส่งเชื่อแบบนี้นะคะแล้วก็บอกนักข่าวของเราว่ายังพอมีบุญอยู่บ้าง
ที่ภัยพวกนี้ไม่มาถึงตัวเองค่ะเราไปคุยกับคุณจันทิพย์ตุ้ยศรี
เป็นตัวแทนเก็บเงินผู้สูงอายุสมาคมชาปนกิจนครพิงแม่แตงแล้วก็แม่ริม
คุณจันทิพย์บอกว่านางบัวลอยนะคะผู้ต้องหาเนี่ย
ได้นำชาวบ้านเข้าโครงการชาปนกิจสี่คนส่งเงินเดือนละ สามพัน บาท
ซึ่งในจำนวนนี้มีชื่อของนายอนัญชัยเร่ร่อนที่
เสียชีวิตใต้สะพานข้ามแม่น้ำแม่ปิงรวมอยู่ด้วยอันนั้นเนี่ย
ชัดเจนเลยเนอะ ใช่ฮะ อืมนี่คุณผู้ชมก็ส่งมาเต็มไปหมดเลยนะ
เวรกรรมมันติดจรวดนะทำอะไรก็ต้องได้อย่างนั้นแหละ
คุณผู้ชมนะคิดดีทำดีแล้วสุขภาพก็ต้องดีด้วย